เป็นวัตถุดิบสำหรับเอาไปทำเมนูหลายอย่าง
อย่างสลัดอะไรอย่างนี้กินสดก็ได้

แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจ

เรื่องความสวยงามคือเพราะที่ฉันสวย

แต่เป็นความสวยงามของช็อกโกแลตแฟนซี

คือผู้หญิงกับของหวานชอบอยู่แล้ว
ถ้าเจอของหวานที่มันหน้าตาสวย

อันนี้หวานจนน้ำตาลขึ้นตาเลยทีเดียว
เดี๋ยวไปติดตามนะครับจากคุณอุบลรัฐนวลเนียม
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราประจำจังหวัดที่สงขลา

วันนี้ฝนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านช็อกโกแลตแฟนซีที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

นอกจากหน้าตาจะสวยงาม รสชาติอร่อยแล้วนะคะ
ยังสร้างรายได้ที่ดีอีกด้วยล่ะค่ะ
ลวดลายสวยละลานตาแบบนี้ไม่ใช่ตุ๊กตาของเล่นนะคะคุณผู้ชม
แต่คือช็อกโกแลตแฟนซีที่ทำจากช็อกโกแลตล้วนๆเลยค่ะ
ซึ่งตอนเริ่มทำธุรกิจใหม่เจ้าของร้านบอกว่า
จะสั่งของมาจากที่อื่น แต่มีปัญหาคือไม่ได้ตามแบบที่ต้องการ
และรสชาติก็ไม่คงที่เพราะได้คุยกับลูกค้าตลอด

พอมีสูตรของตัวเองก็สามารถที่จะเลือกลายช็อกโกแลตใหม่ๆนะคะ
ได้โดนใจลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ
ช็อกโกแลตที่ร้านจะมีห้ารสนะคะ ก็จะเป็นตัว dark chocolate
ตัวนี้จะออกเข้มเพราะว่าเราจะผสมตัวช็อกโกแลตที่นำเข้าจากเบลเยียมค่ะ
แล้วก็ตัว milk chocolate white chocolate แล้วก็สตรอเบอรี่เป็น
เป็น white choc รสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ white choc ชาเขียวค่ะ

โดยทางร้านจะเตรียมคับเค้กและตัวตกแต่งรูปแบบต่างๆ
ที่ทำจากช็อกโกแลตไว้บริการลูกค้า
ให้ตกแต่งตามความชอบของตัวเอง

ไม่เชื่อก็ลองดูน้องคนนี้ทานสิคะ

ที่นี่ยังมีบริการสำหรับลูกค้าขายส่ง

จากที่ร้านและนำไปขายต่อได้เลยค่ะ

แต่ที่เป็นรายได้เสริมก็คือตอนเย็น
มีลูกค้าหลายคนที่แบบไปรับลูก

แล้วก็ตั้งหน้าโรงเรียนขาย

แล้วก็ขายในแหล่งชุมชน
ใช้เวลาไม่นานก็สามารถจะแบบ

ก็จะครึ่งหนึ่งของราคา

ส่วนวิธีการเก็บรักษาไม่ต้องกังวลนะคะคุณผู้ชม
เพราะสามารถเก็บที่อุณหภูมิห้องได้เลย

ได้ห่อพลาสติกไว้แล้วทำให้ไม่เปื้อนค่ะ

ค่ะก็คือเราจะรู้สึกแทนลูกค้า

คนนี้ผมเริ่มจีบพี่

ช็อกโกแลตที่ให้เขาไม่ควรจะเป็นหัวใจเยอะๆนะ

เราก็ควรจะเป็นช็อกโกแลตที่ดูกลมๆหน่อย

มันเราอยู่กับมันได้อย่างมีความสุข

ใครสนใจก็ลองไปช็อปไปชิม
หรือไปสอบถามเพื่อต่อยอดเป็นอาชีพเสริม

ที่ร้านช็อกโกแลตแฟนซี

หรือโทรไปสอบถามกันก่อนที่หมายเลข
เป็นไงเจ้าของร้านเขาเป็นกันเองมากเลยนะ เป็นกันเอง

ใช้ไอเดียนะคะในการสร้าง
สรรงานที่ทำอยู่ให้เกิดเป็นอาชีพ

คนที่ได้รับนี่หลงรักเลย

กินแต่พอดีแต่ว่าแค่เห็นหน้าตา
มันก็มีความสุขแล้วชื่นใจชื่นใจใช่ค่ะคุณผู้ชม